ที่เข้ารอบรองด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มบีจากผลงานชนะ
ที่ได้รางวัลฉลองวันคล้ายวันเกิดอายุครบสิบหกปีเมื่อวานนี้พอดีครับ
ส่วนรอบชิงสหรัฐอเมริกาเอาชนะเยอรมนีไป หนึ่งศูนย์ คว้าแชมป์สมัยแรกครับ